สีสันนะคะ นั่น ก็คือคลิปของน้องแมวนั่นเองแหมทาสแมวทั้งหลายเห็นคลิปนี้ก็ยิ้มกันไปเต็มที่เลยนะคะ ฮะ
เมื่อน้องแมวใส่ชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์จะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
นี่แหละ
มีเสียงน้องแนทด้วยนะ โอ้โหตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์มีใส่มาด้วยแหม สูสีกับน้องแนทอนิพรเลยนะคะ
การ present ชาวเน็ตแห่กดไลค์คลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยแฟนเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเรียกฉันว่าทาสแมว
เป็นคลิปของแมวเหมียวสีขาวพันเปอร์เซียตัวนี้แหละค่ะ
เจ้าของจับแต่งตัวให้ในชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ชุดที่แนทอนิพรเฉลิมบูรณวงศ์
เรียกว่าถึงจะไม่มีไฟกระพริบเหมือนกับชุดจริงของน้องแน็ตนะคะ
แต่ใส่แล้วน่ารักขนาดนี้ธาตุแมวทั้งหลายก็ต่างเทใจไปเลยเต็มๆ
ยอดวิวตอนนี้นะคะพุ่งทะลุเกือบ ห้าแสน ครั้ง และแชร์ต่อไปแล้วนับ หนึ่งหมื่น ครั้งด้วยกันค่ะ
นี่ โอ้โห ถือว่าเป็นกระแสที่น่ารักนะครับ เพราะว่าชุดนี้สวยจริงครับ